เก๋งพุ่งทะลุลานจอดตกดังสนั่นพลิกล้อชี้ฟ้า
คำถามคือ ตกไปได้ยังไง ได้ยังไงอะ

ลักษณะการตกลงมาตัวแม่เขานะ
ผมบอกก่อนเลยให้คุณผู้ชมได้คิดตามไป
แม่ของคนที่ขับรถพุ่งลงมาบอกมีสองสาเหตุ

กับสองเครียดจากการตกงาน
คุณผู้ชมลองดูลองดูภาพไปด้วยแล้วคิดไปด้วยว่า

ไปดูกล้องวงจรปิดในร้านจอดรถชนปั้งก่อน
ปั้งเขาให้ปั๊บตอนนั้นมีคนเริ่มได้ยินเสียงแล้วเฮ้ย
รถมันชนไอ้ตรงขอบปูนของที่จอดรถเนี่ย
มันเลยมันเลยไอ้ที่กั้นออกไปแล้วนั่นแล้วทำยังไงน่ะ
ถอยหลังครับคุณผู้ชมเราเราไม่ได้ไม่ได้ว่าเพลย์ภาพถอยหลังนะ

ถอยไปจากทางลงนี่ คนมาดู อ๋อนี่มีคนมายืน
รอปภมาดูนี่รอปภมาแล้ว
มาดูเฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ไม่มีอะไรก็เลยจอดไปนึกว่าตรงชั้นอื่น

ผ่านไปแป๊บเดียวรถคันนั้น
เออพุ่งปั้งชนไป
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างล่างเลยครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ตอนแปด
ขอไปว่าหกนาฬิกาแปดนาทีของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้ทำไมเกิดขึ้นแต่เช้าเลยเนี่ย
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสบบางบัวทองครับ
จังหวัดนนทบุรีไปตรวจสอบเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

นี่ครับหงายท้องล้อชี้ฟ้ามันเป็นอย่างนี้

มีเศษปูนของกำแพงลานจอดรถตกมาเพียบเลย
ส่วนที่กำแพงข้างบนชั้นสามมีรอยถูกชน
กว้างประมาณสี่เมตรสูงประมาณหกถึงเจ็ดเมตรได้
ส่วนคนขับรถคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บที่ต้นคอนะครับ
เขายังมีสตินะบาดเจ็บก็ไม่มากนะ

ทราบชื่อต่อมาคือนายปิติพลอายุยี่สิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลครับ
รอปภเล่าบอกว่าผมได้ยินแล้วพี่เข้าเวรอยู่
ก็ได้ยินเสียงแบบที่พี่เล่าไปเมื่อกี้
ผมก็ขี่รถมาดูขี่รถมาดูปั๊บอ้าวไม่เจอ
ไม่เจอก็ต้องว่าเฮ้ยมันจุดอื่นหรือเปล่าก็ขี่รถไปดูตรงจุดอื่น
จากนั้นพอได้ยินเสียงอีกครั้งพี่คราวนี้ชัดเลย

ก็เลยทราบว่ามีรถตกลงไปครับเลยเรียกตำรวจให้มาตรวจสอบ
แม่ของคนขับรถเก๋งนี่ไงที่ผมบอก
อยากให้คุณผู้ชมได้ช่วยคิดพิจารณากันไป
บอกว่าลูกพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ปลอดภัยแล้วล่ะปลอดภัยแล้วขอบคุณที่เป็นห่วง
แต่สาเหตุที่ขับรถพุ่งชนแบบนี้น่าจะมาจากสองสาเหตุ

ลูกชายเพิ่งหัดขับรถอาจจะขับไม่แข็งหรือเปล่า
อย่างนี้หรอ อ่าสองนะฮะ
ตกงานอยู่เครียดและยังหางานไม่ได้

อะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ
ส่วนของคดีล่ะส่วนของคดีว่ายังไงนะครับ
พนักงานสอบสวนสพบางบัวทองนะยังไม่สรุปว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก่อน

มันต้องเอาไปตรวจสอบคุณผู้ชมต้องใช้เวลา
รวมไปถึงคนขับรถเก๋งตอนนี้ก็โอเคแหละตอนแรกก็
ไม่เจ็บมีสติแต่ก็ยังอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวถ้าออกจากโรงพยาบาลได้ก็จะสอบปากคำกันว่ากันไปนะครับว่าทำยังไงอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่าจงใจก่อเหตุ เมื่อพิจารณาจากเหตุการณ์ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดนะฮะจะเห็นว่าครั้งแรกคนขับสามารถถอยรถขึ้นไปย้อนกลับไปที่ผมบอ กว่าเราไม่ ได้เพลย์ภาพย้อนหลังนะนะฮะแอืม เออใช่ ต่ แล้วทำไมไม่เลี้ยวขวา
จังหวะนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟื้บขึ้นไป ถ้าจะบอกว่าขับรถไม่แข็ง

เพราะว่าจังหวะที่เขาลงมาจากชั้นอื่นมันก็ต้องเลี้ยวมาอยู่แล้วป่ะ

เราคิดกันได้ถึงชวนคุณผู้ชมคิดชวนคุยนี่แหละฮะ
นี่แหละครับแล้วเร่งเครื่องไปแบบนี้ทำไมล่ะทำไมทำแบบนั้น

แม่จะชดใช้เขายังไงเนี่ยแม่บอกว่าแม่ให้ผู้รับเหมาไปดูแล้ว
คุยกับทางห้างแล้วเดี๋ยวไปประเมินว่าจะต้องซ่อมชดใช้กันเท่าไหร่ยังไง
คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นยังไงคิดเห็นเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แปลก
มัน แหม คือถ้ามองทั่วไปเอาผมนะเอาผมนะ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาถอยหลังขึ้นไปตั้งหลัก อ่า
ถอยไปตั้งหลัก คืออย่างที่ดอมว่าถ้าสมมุติขับรถยังไม่แข็ง ใช่ไหม
แต่ก็ลงมาได้ตั้งหลายชั้นมันก็เลี้ยวขวานี่ อย่าว่าแต่ลงเลยไอ้
จังหวะขึ้นที่จอดรถไปก็ต้องเลี้ยวมาตลอดนะ เออ คืนนี้เราก็
เราก็คุยกันตามข่าว นะครับส่วนคุณผู้ชมจะคิดเห็นเป็นอย่างไร ครับ

มันถอยเหมือนถอยไปแบบให้มันแบบมีจังหวะที่พุ่ง
อันนี้เราคิดนะเราคิดนะคือทุกคนคิดได้
ลูกเป็นเพราะอะไรนั้นอันนั้นก็สุดแท้แต่
ห้างเขาเปิดแต่เช้าเลยเหรอ หกโมงกี่โมงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมง เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาให้เช่าจอดหรืออะไรหรือ ไม่น่าจะ ปกติเปิดตั้งสิบโมงไม่ใช่เหรอ
เปล่านะครับห้างสรรพสินค้าแถวบางบัวทองฮะเหตุการณ์นี้เดี๋ยวรอพิสูจน์หลักฐาน
เพราะว่ารักษณะแบบนี้มันผิดธรรมชาติ
ต้องไปดูว่าหรือว่ารถมีปัญหา